คุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมมาดูต่อที่เรื่องของบ้านประหยัดพลังงานกันบ้าง
กำลังเป็นทางเลือกใหม่ครับที่นักลงทุนของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ลงทุนเรื่องนี้
แล้วก็สร้างชุมชนสีเขียวขึ้นมาเพื่อรองรับความต้องการของประชาชน
ให้เป็นพลังงานสะอาดในอนาคตนะครับ
วันนี้คุณธิตภาษิริพิพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่า
บ้านที่เป็นหมู่บ้านโซลาเซลนั้นเขามีหน้าตากันอย่างไร

กระแสไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหลังนี้ล้วนมาจากพลังงานแสงอาทิตย์

ติดตั้งแผงโซลาเซลล์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าในบ้าน
ซึ่งถือว่าเป็นหมู่บ้านพลังงานสะอาดแห่งแรกในเมืองไทย
ที่พัฒนาโดยภาคเอกชน
แผงผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์สามารถรองรับการผลิตไฟฟ้าใช้ เอง ให้เขา ทำงาน
และไฟฟ้าที่เหลือใช้สามารถขายให้กับรัฐบาลได้ในอนาคต
หากรัฐบาลเปิดรับซื้อไฟฟ้าเสรี
โดยพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านแห่งนี้
ก็ยังถูกวางไปด้วยแผงโซลาเซลล์
เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับส่วนกลาง
จึงทำให้ค่าส่วนกลางของโครงการนี้

เราไม่ได้คิดว่า เราแค่เอาโซล่ามาติด

เราคิดว่าเราเนี่ยกำลังเปลี่ยนไลฟ์สไตล์คน
ว่าแทนที่คุณจะซื้อบ้านเฉยๆ

บ้านที่ไม่ได้ติดตั้งแผงผลิตไฟฟ้า
มีค่าไฟโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สามพัน บาท
ปริมาณการใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า หน่วย

จากแสงอาทิตย์ขนาด สามจุดเก้า กิโลวัตต์
จะจ่ายค่าไฟต่อเดือนอยู่ที่ หกสิบสี่ บาท

โดยแอปพลิเคชันนี้จะสามารถตรวจสอบได้เลยว่า
รวมถึงรักษาต้นไม้ไปได้แล้วกี่ต้นค่ะ
ในอนาคตแอปพลิเคชันนี้จะสามารถรองรับ
ฟังก์ชันการคำนวณกำลังผลิตไฟฟ้าได้
ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อลูกบ้านที่รอนโยบายขายไฟเข้ารัฐ
เนื่องจากแอปพลิเคชันนี้สามารถคำนวณกำลังผลิตไฟฟ้า
แบบรายชั่วโมง รายวัน รายเดือน และรายปี
ส่วนราคาบ้านเริ่มต้นอยู่หลังละ สี่ ล้านบาท
เรียกว่าการนำพลังงานทางเลือกมาใช้
นอกจากจะประหยัดสำหรับผู้อยู่อาศัยแล้ว
ยังเป็นกลยุทธ์ในการขายที่สำคัญ
ของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน